คุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้มีปฏิบัติการในการตามล่าไอ้แหบนะครับ
แหบถือว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัยแปดขวบ
กลางทุ่งนาคุ้มโนนตูมที่ตำบลทงชัยเหนืออำเภอปักทงชัย

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
แล้วก็ทิ้งศพน้องเอาไว้นะครับ

ใช้ทุกวิถีทางทุกปฏิบัติการในการตามหาตัวผู้ก่อเหตุในป่าละเมาะ
คือหาทั้งทางอากาศ หาทั้งทางพื้นราบ ใช่ฮะ
ครับแล้วท้ายที่สุดมาเจอครับ
เจอไอ้แหบหวนกลับมาที่บ้านพักหลบซ่อนตัว
ไม่พ้นเจ้าหน้าที่เพราะเจ้าหน้าที่น่าจะรู้ว่าแหบมันน่าจะย้อนกลับมา
และท้ายที่สุดก็มีการจับกลุ่มไอ้แหบได้
คุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาในการจับกลุ่มนะครับ

มีที่นอนบังอยู่ต้องให้ระวังที่นอนด้วย
ไปนะ

Good.

นิ่งๆไหม

ขึ้น

คือตลอดทั้งวันเมื่อ

เจ้าหน้าที่ก็เลยมาบุก

ด้วยนะฮะส่วนเด็กอยู่

ทางเพศ ก็เลยฉุดเด็ก

อยู่ที่ป่าเนี่ย หิวไม่มี

เอาเถอะ อาตาเฮีย เออซอย เอาโอเคโอเค เอาทัว นี่

เป็นเบ๊ฮะ คอยไปซื้อ

ตอนนั้นสวดอะไรกัน

เออมันไม่เต็ม

ครับ คิดว่าออก

ตัวใหม่นะพี่ เออ ก่อนหน้านี้

ผู้ชายได้อะ ผมก็

บ้านผมก็อุ้มอุ้มวิ่งเข้า
ร้านของรัก

นิสัยก็คือเงียบ

ครับ มันคนบทสม

ได้ใส่อันไหนไปเปิดไปเฮ็ดให้

กับคนที่เรียน อืม
อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ เฮาคิดอยู่บ่ว่าบักแถนมันสิมาเฮ็ดลูกเฮ็ดหลานใกล้ๆเรือน บ่แหล้ว

ไป นอกจาก

บอกนะครับว่าเมื่อคืนนี้ในแหบก็ใช้ชีวิตปกติดี
โดยหลังจากการสอบปากคำถึงช่วงกลางดึก
ก็ถูกคุมตัวมาไว้ในห้องคุมขัง
โดยในแหบนั้นนอนไปตลอดทั้งคืนด้วยความอ่อนเพลีย
ซึ่งสิบเวรบอกว่าเจ้าตัวก็ดูอาการปกติดีเหมือนคนทั่วไป
ไม่ได้ดูเหมือนคนมีอาการทางจิต
ซึ่งก็ยังพูดคุยโต้ตอบเหมือนคนธรรมดาด้วย
จากการพูดคุยกับสิบเวรควบคุมตัวผู้ต้องขังนะครับ
แหบนั้นบอกยอมรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุข่มขืน
และฆ่าเด็กหญิงวัยแปดขวบจริง
แต่รายละเอียดอื่นนั้นไม่ได้พูดคุยกัน
ตลอดทั้งคืนในแหบไม่ได้ส่งเสียงรบกวนหรือร้องโวยวาย
อาจจะเพราะความเหนื่อยล้าจากการหลบหนีด้วย
ซึ่งจนถึงตอนนี้ยังไม่มีญาติหรือใครมาเยี่ยมแต่อย่างใด
ฟังเสียงของสิบเวรควบคุมตัวผู้ต้องขังกันครับ
เป็นกังวลมันดูเป็นอะไรไหม มันก็มีบ้างแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับเครียดเลยมากไม่โวยถามแล้วนี่ปกติดีนะ มันก็สารภาพว่ามันทำจริงอยู่ มันก็ยอมรับอย่างนั้นครับ ผมพยายามสอบถาม

ตัวของผู้ต้องหาบอกว่ามีการดื่มสุราเข้าไปด้วย

และเป็นรสนิยมส่วนตัวที่มักต้องการเพียงเด็กเพียงอย่างเดียว
เหนือจากนั้นเหยื่อที่เป็นเด็กแล้ว
ผมยังสอบถามกับตัวของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรปักทงชัย
ว่าเหตุใดเหยื่อแต่ละคนของในแหบ
มักจะถูกล่วงเกินจากทางด้านหลังมากกว่า
โดยตำรวจตอบอย่างไรนั้นไปฟังเสียงกันครับ

เขาบอกว่าเขาชอบแบบนั้นต้องเป็นเด็กด้วย

ตอนนี้ตัวของในแหบถูกตั้งข้อหาภาคผู้เยาว์
ข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย

และกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งวันนี้ตำรวจมีการไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้ตาย
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุอยู่ตลอดเวลา
เพราะจะนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แต่ชาวบ้านอยู่ที่นั้นเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมครับ
จึงต้องระงับการทำแผนเอาไว้ก่อน
ซึ่งอาจจะเป็นการที่ตำรวจนั้นจะไปชี้จุด
แล้วให้ผู้ต้องหานำชี้จากภาพถ่ายแทน
ซึ่งจะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมครับขณะนี้ตำรวจยังคงสอบปากคำ

ซึ่งจากการพักผ่อนตลอดทั้งเมื่อคืน
ทำให้เจ้าตัวนั้นได้พักผ่อนอย่างเต็มที่
และจะดำเนินการสอบปากคำให้แล้วเสร็จภายในวันนี้
โดยจะส่งตัวของนายแหบนั้นไปฝากขังที่ศาลในวันพรุ่งนี้ครับ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยครับ

แล้วก็ถือว่าเป็นคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีนะครับ